รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
เหนือ ใต้ ออกตก

บนผืนแผ่นดินกว่า ห้าแสน ตารางกิโลเมตร

ยังมีเรื่องราวแปลกใหม่น่าค้นหา
วิถีชีวิตที่ไม่คุ้นตา

แล้วออกไปค้นพบความเป็นไทยที่ไม่คุ้นเคยกับเรา

แล้ววันนี้นะคะพบกับปีโป้ปิยนุชประมูลกิจ
ค่ะ

เล็กๆที่แอบซ่อนเรื่องราวน่าค้นหา
สำหรับนักเดินทางไว้มากมาย
หนึ่งในเรื่องราวเหล่านั้นซ่อนอยู่ในตาประจำจังหวัดพังงา
นั่นก็คือเขาช้างลูกนี้เองค่ะ

นั่นก็คือถ้ำพุงช้างนั่นเองค่ะ
ยังมีเรื่องเล่าระหว่างเขาช้างนะคะ แล้วก็ถ้ำพุงช้างที่เชื่อมโยงกันไว้อีกด้วยนะคะ
นอกจากความศรัทธาและความเชื่อแล้วนะคะ

ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ไป

เรือแข่งเข้าไป ครับ คือดวงไฟคนละ เข้าไปข้างใน อุปกรณ์ของเราต้องมี
เข้าถ้ำมานิดเดียวก็ได้รับการทักทายจากเจ้าบ้านเลยค่ะ
กับค้างคาวฝูงใหญ่ที่อาศัยผนังถ้ำแห่ง นี้เป็น บ้าน นั่นเองนะคะ

ค้างคาวหน้าหนูก็คือ ลักษณะหน้าจะเหมือนหนู ครับอ่าใช่ครับ

จะออกหากินกันตอนกลางคืนครับกลางวันก็กลับมาอยู่ที่เดิม

กินพวกแมลงกับผลไม้เป็นอาหารครับ
นี่ก็คือบรรยากาศของถ้ำน้ำลอดนะคะ
ก็คือภายในถ้ำเนี่ยก็จะมีลำธารน้ำที่ไหลเป็นสายเดียวกันเลยนะคะ

อากาศเย็นสบายครับไม่ร้อน
การมาเที่ยวถ้ำพุงช้างเหมาะสำหรับคนรักการผจญภัยค่ะ
เพราะการเดินทางในช่วงแรกต้องนั่งเรือไปตามลำน้ำภายในถ้ำที่มืดสนิท
มีเพียงแสงไฟกับจินตนาการของเราเท่านั้น
ที่จะช่วยให้เราเห็นภาพความงดงามในถ้ำแห่งนี้

ดวงตางวงครับเกิดขึ้นมาจากธรรมชาติหมดเลย
คุณผู้ชมขณะที่เราเข้าจากปากถ้ำมาได้ไม่นานนะคะ ก็
เจอการต้อนรับด้วยช้าง จ้ะแล้วก็
ไม่อนุญาตให้จับต้องสิ่งใดๆภายในถ้ำนะคะ
เพื่อได้อนุรักษ์ธรรมชาติเอาไว้แบบนี้นะคะ
เพราะว่าถ้าเกิดเราได้เอามือไปสัมผัสเนี่ย
อาจจะเกิดการหยุดการเจริญ เติบโตของหินได้ ใช่ไหมคะ ใช่ ใช่

คุณผู้ชมคะนี่คือแมงกะพรุนไฟนะคะ
ที่เกิดจากหินย้อยนะคะ
หินย้อยก็คือย้อยลงมาจากด้านบน
หินงอกนี่คืองอกขึ้นมาจากด้านล่างนะคะ
โอ้โห นี่ไม่รู้กี่พันปีนะคะ
กว่าจะได้มาเป็นแบบนี้อะ
เพราะว่าการเติบโตของหินเนี่ย
เท่าที่พี่โป้รู้มาก็คือหนึ่งเซนนี่ร้อย ปีใช่ไหม คะ ใช่ อ่าใช่ ครับ

นี่นะคะเกิดจากหินยอกหินย้อยหินย้อยของเรานะคะ
ว่าเป็นเหมือนคางคกในถ้ำกง

ถ้าเทียบแล้วเนี่ยใหญ่กว่าฝ่ามือปีโป้อีกอะ

และตอนนี้นะคะเราก็สิ้นสุดการเดินทางจากเรือแคนูแล้วใช่ไหมคะ

ก็ได้เวลาเปลี่ยนพาหนะเป็นแพไม้ไผ่

น่าค้นหาให้กับถ้ำพุงช้างขึ้นไปอีกค่ะ
ตอนนี้นะคะปีโป้เข้าใจที่พี่ออสพูดแล้วนะคะ

เพราะว่าทานน้ำระหว่างทางที่เรา

แล้วก็ตอนนี้ใช้เรือพายไม่ได้
จะต้องมีคนคอยลากแพลำนี้นะคะ

มากๆ เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกของปีโป้ที่นั่งแพในถ้ำแบบนี้นะคะ
นี่ก็จะเป็นการท่องเที่ยวอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ
ที่น่าตื่นตาตื่นใจมากๆเลย

แต่มือเขาเลือกเก็บไว้ในแพจะจับแคบแบบนี้จะ

นะครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องที่แคบหรือ ความ อึดอัดหรือหายใจไม่ออกตอนแรกปี โป้มีมีความกลัว อ่า ใช่ ใช่
กลัวใช่ไหมครับ นึงนะคะแต่พอเข้ามาแล้วสบายมากทุกอย่างคืออากาศดีกว่าข้างนอกอีก ครับ อยู่ อ่า
เดี๋ยวเราเปลี่ยนการเดินทางนะคะ

การเดินทางช่วงสุดท้ายในถ้ำ

เพราะน้ำตื้นเกินกว่าจะใช้แพ
น้ำเย็นมาก ลำธารน้ำที่นี่เย็นมากนะครับ

เส้นทางต่อจากนี้ไปคือไฮไลท์ที่นักเดินทางทุกคนเฝ้ารอกันเลยล่ะค่ะ
กับความมหัศจรรย์ของหินงอกหินย้อย
หลากหลายรูปทรงที่ทางธรรมชาติได้บรรจงสร้างสรรค์ค่ะ

มีลักษณะคล้ายเหมือนรูปนกยืนชูคออยู่ครับ

ณะเหมือนเป็นรูปช้างต่อต่อต่อต่อต่อต่อต่อต่อกันยาวโอ้โหสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ

พี่ออ เป็นรอยฟอสซิลเป็นรากปะการังขบ

รับหัว
เขาบอกว่าภูเขาลูกนี้อยู่ใต้ท้องทะเลมาก่อน

ตรงนี้เป็นเนินสูงครับน้ำทะเลหนุนขึ้นมาไม่ถึง
แต่อายุของถ้ำลูกนี้คือน่าจะเป็นล้านล้านปีแล้ว
จุดนี้ครับจุดนี้มีชื่อว่าหินย้อยมหัศจรรย์พันล้านปี

โอ้โห

มีลักษณะคล้ายเป็นช้างเชือกเล็กยืนชูงวงอยู่

จุดนี้ช้างชุดนี้มีชื่อว่ามหาดเล็ก

ชื่อ ด้วย เพราะว่าด้าน ในจะมีพระราชาช้างอยู่
ก่อนที่เราจะเจอพระราชาช้างคือเราต้องเจอมหาดเล็กก่อน
จุดนี้เปรียบเป็นประตูราชวังของพระราชาช้างเผื
โอ้มีเรื่องเล่าอีกนะคะนี่
เดี๋ยวจะมาสิ้นสุดแค่ตรงนี้นะครับ

จุดนี้จะสวยมากถ้าเป็นช่วงที่ฝนตกลงมาเยอะๆครับ

ด้านบนมีลักษณะคล้ายเหมือนอ่างเก็บน้ำ

แต่ถ้าเป็นช่วงฝนตกเยอะๆจะมีน้ำเต็มทั้งสี่ใบ
ลักษณะเป็นราชาช้างเผือกจริงอย่างที่พี่ออสว่านะคะมีงวงมีหูมีตาโอ้โฮเป็นช้างเผือกจริง
พี่ออสว่านะคะ มีงวง มีหู มีตา โอ้โห เป็นช้างเผือกจริงๆ เต็มอิ่มกับความสวยงามของหินงอกหินย้อยแล้ว ยังมีอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ต้องอาศัยโชคอีกด้วยล่ะค่ะ
นอกจากเมืองกาญจนบุรี ก็มีถ้ำพุงช้างที่พังงานี่แหละค่ะ ที่หาดูได้ง่ายและใกล้ชิดขนาดนี้
นี่ค่ะตอนนี้นะคะปีโป้เจอคุณกิติแล้วค่ะ คุณ

ตัวนี้บางทีก็เกาะอยู่สองตัวบ้างบางทีก็มีตัวเดียวบ้างนะครับ
แต่ว่านี้เขาเกาะตรงนี้เป็นประจำครับเขาเปรียบตรงนี้เป็นบ้านของเขาเลย
จะออกหากินมาตอนกลางคืนเหมือนกันครับกลางวันก็กลับมาอยู่ที่เดิม
นี่คือโตสุดแล้ว ประมาณแค่นี้ สองนิ้วสอง นิ้วสามนิ้ โตสุดแล้วประมาณแค่นี้ อ่าครับอ่า ได้

ถ้ำพุงช้างแห่งนี้อยู่ในเขตวัดถ้ำพุงช้าง
หรือวัดประพาสประจิมเขต
เริ่มบุกเบิกครั้งแรกเมื่อปี สองพัน
โดยนายเอกพัฒน์ ขำนรงค์
หลังจากนั้นก็ได้รับการจัดอันดับจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย

การเดินทางมาถ้ำแห่งนี้ก็ง่ายมาก
เพราะอยู่ตีนเขาช้างกลางเมืองพังงาเลยค่ะ
ถ้าเกิดใครอยากจะมาท่องเที่ยวที่นี่นะคะ

ว่าที่นี่เนี่ยเหมาะกับการท่องเที่ยวในเชิงธรรมชาติ

เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ครบรสจริงๆ
ไม่ว่าจะเป็นการนั่งเรือนั่งแพเดินเท้า

ที่ถ้ำพุงช้างจังหวัดพังงาค่ะ

ยังมีเรื่องราวอีกมากมายน่าค้นหา

พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจใน

กับเรื่องราวที่คุณจะต้องร้องโอ้โหแบบนี้
สวัสดีครับ